คือตอนนี้อาต้อยต้องให้อาหารทางสายยางละนะคะ
คุณอีฟนะคะโพสต์ข้อความบอกว่า
คุณพ่อต่อสู้เยอะนะคะแล้วก็วันนี้ยังยิ้มได้
เพราะบอกว่าจะถ่ายรูปลงให้ทุกคนเห็น
ให้เห็นว่าเนี่ยกำลังใจมาแล้วนะคะ

แล้วก็อ่อนเพลียเพราะทานเองไม่ค่อยได้
แต่วันนี้ดูสดชื่นสดใสนะคะ

ที่เชื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นนั่นเองค่ะ

แล้วก็ขอให้อาต้อยเนี่ยอาการดีวันดีคืนนั่นเองค่ะ

พี่แจ๊กกะลีนก่อนปีใหม่ได้เจออาวินัย

แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของอาต้อยเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ก็ถามว่าคุณอาได้ถามถ่ายอาการป่วยของอาต้อยไหม
คุณอาบอกว่าด้วยความที่กลัวโควิด

ก็พอทราบอาการตามกลุ่มเพื่อนฝูงอยู่นะคะ
ใช่นะคะภาษาคนสูงอายุนะคะ

สวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่แหละค่ะ

ขอให้อาต้อยเนี่ยหายจากเจ้าโรคมะเร็งร้ายนะคะ
แล้วก็กลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งให้ได้ค่ะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักเล็กน้อยค่ะ อ๋อไลน์คุยกันนะฮะไม่ไม่ได้เจอหน้ากันหรอกแต่ว่าคุยกันในทางไลน์มีแล้วก็คุยกันทางไลน์ส่งรูปให้ส่งอะไรให้แล้วก็เล่นมุกอะไรเล็กๆน้อยๆครับ
อีฟบอกว่าแกต้องหยุดคีโมเพราะผอมผอมลงก็ส่งกำลังใจไหมคะ เราส่งแน่นอนนะครับก็รอมีไป
หารด้วยก็ มัน เราอยู่ด้วยกันมานานนะครับไลน์แทบทุกวันนะครับ บางทีก็อ่านบางทีก็ไม่อ่าน

ได้ช่วยให้พี่ต้อยนั้นจง หายวันหายคืนนะครับ
จะได้กลับมาร้องเพลงกันใหม่ครับ เช่นเดียวกันค่ะบันเทิงไทยรัฐก็ขอส่งกำลังใจให้อาต้อยนะคะถ้าดูอยู่ตอนนี้นะคะอาต้อยสู้ๆนะคะหนูรอที่จะไปสัมภาษณ์อาต้อยแล้วนะคะยังไงก็ขอให้หายไวๆนะคะ